ประเด็นนี้กันหน่อยนะคะหลายคนบอกว่ามันน่าสงสัยค่ะ
มีภรรยานายทหารคนหนึ่งหายตัวไปสามวันติดต่อไม่ได้เลย

ไปเจออยู่ก้นบ่อทิ้งขยะที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ
นี่ค่ะลึกสิบห้าเมตร

ของอาคารเองค่ะในแฟลต์ทหารนะคะ
แล้วปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูเนี่ยคือแขนหาหักผิดรูปผิดร่าง
ลักษณะคือมันตกลงมาจากแฟลต
ปล่องนี้มันจะอยู่ด้านบนสุดของอาคาร
เหมือนดัดฟ้าแล้วก็เวลาเขาจะทิ้งขยะเขาจะหย่อนลงมา

ที่เราต้องเซ็นเซอร์ไว้เป็นมุมลึกทางบนขวา

แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสนบังซื้อได้รับแจ้งเหตุ

ผู้ตายชื่อประกายแก้วนะคะอายุสามสิบหกปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในบ่อทิ้งขยะนี้

แต่ว่าไม่ได้ใส่รองเท้าค่ะ
เบื้องต้นตามร่างกายเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะคะ

แต่มีถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้งานหลายชิ้นค่ะ

ใช้เครื่องเจาะคอนกรีตกับกำแพงข้างบันไดให้ทะลุ

ปากบ่อมันก็แคบด้วยแล้วลึกด้วยนะคะ
ก็เลยต้องดูว่า

ติดอยู่ตรงบริเวณกำแพงตรงส่วนไหน

เจาะกำแพงเพื่อจะนำร่างออกมาตรวจพิสูจน์

แต่ชุดต่างที่เจอกระเป๋าอะไรพวกนี้

ที่สามีเขาบอกเอาไว้ก่อนที่ภรรยาจะหายตัวไปนั่นแหละ
ใช่ค่ะเพราะสามีไปแจ้งความคนหายไว้ด้วย
คุยกับสามีที่เป็นทหารยศจ่าสิบเอกในสังกัดหนึ่งที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ

วันลอยกระทงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน

ดื่มสังสรรค์อยู่กับกลุ่มเพื่อนภรรยาทหาร
ตกดึกตัวเขาก็ไปพาลูกวัยสองขวบเข้านอน
พอตื่นนอนมาตอนเช้าเอ้าเมียหาย
ตอนแรกก็คิดว่าเออไปนอนที่ร้านละมั้ง
ปรากฏว่าไม่เจอค่ะ

จะชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปหรือไม่ก็ขับรถยนต์ไป
เขาเลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอบังซื้อ
แล้วก็เอาข้อมูลภรรยาให้ตำรวจ
แล้วก็ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลด้วยว่า
สวมชุดสีอะไรแบบไหนโพสต์เอาไว้
วันที่ ยี่สิบเก้า ให้กลุ่มทหารในแฟลต

แต่ว่าไม่มีคนรับนะเนี่ยเขาบอกไว้
เสื้อสีขาว กางเกงสีดำ ใครพบเห็นช่วยแจ้งที เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้แบบนี้นะคะว่าอาจจะ
ถูกชิงทรัพย์แล้วฆาตกรรมอำพราง เพราะว่าสองวันก่อนเนี่ย จี พี เอส มือถือผู้ตาย

มุ่งหน้าสมุทรปราการแล้วก็หายไปเลยค่ะ
อีกประเด็นที่ตำรวจตั้งปมไว้ก็คือว่า
ผู้ตายอาจจะไปเคลียร์เงินกับลูกหนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเธอเป็นเจ้าหนี้มีการให้ยืมเงิน
อาจจะมีการไปเคลียร์เงินกันแล้วไม่ได้คืน

เราส่งคุณสุชาดาลงพื้นที่นะคะ

วันที่ว่าหายตัวไปอะ ครับ

ชุดนี้เลยเสื้อสีขาวกางเกงสีดำ

เดินไปที่แฟลตที่เกิดเหตุ
แต่หลังจากนั้นไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อืม
น้องชายของผู้ตายนะคะนายเศรษฐวุฒิเนี่ย

เพราะเขาบอกเขาติดใจการตายของพี่สาว
ปกติพี่สาวพักอาศัยอยู่ที่แฟลต์ทหาร

มีพี่สาวสามีและลูกชายสองขวบอยู่ห้องเดียวกัน

เป็นตึกที่พี่สาวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยด้วยซ้ำ
ไม่มีความจำเป็นต้องไปตึกนั้นเลย

ไม่ได้อยู่ตึกที่พี่สาวตกลงไปตาย

มีคนเห็นพี่สาวเนี่ยเดินไปที่ตึกที่พบศพ

และมีการหันมองออกมาเหมือนมีคนเรียก

จากนั้นเดินขึ้นตึกแล้วก็มาถูกพบเป็นศพเลยค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่น้องชายบอกว่าติดต่อพี่สาวได้ก็คือ
พฤศจิกายนนั่นแหละทุ่มตรง
เป็นการไลน์ไปแซวขอยืมเงินนะคะ

แล้วหลังจากนั้นหายไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หลังจากนั้นหายไปเลยจนน้องชายทักไปเนี่ย

ก็ไม่มีคนอ่านไม่มีคนตอบ
ถามว่าสงสัยพี่เขยไหม

แถมวันที่พี่สาวหายตัวไปเนี่ย

เป็นลมล้มพับไปเหมือนกันอะตัวพี่เขยอะ

แม้ว่าพี่สาวจะมีปัญหาด้านสุขภาพ
ก็คือเป็นมะเร็งไทรอยด์ระยะที่สามค่ะ

แต่จะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
เพราะที่แฟลตเองก็ไม่เคยมีประวัติเหตุอาชญากรรมมาก่อน
อันนี้ผมผมไม่ทราบเรื่องรายละเอียดนะครับ
เพราะว่าผมก็ยังไม่ confirm

เหตุจูงใจอย่างอื่นที่นำพาให้เขาไปเสียชีวิตหรือเปล่า
ถามว่าเคยมีไหมมันก็มีบ้างเล็กน้อยครับ

แต่ว่า มันมันไม่ใช่แรงเหตุจูงใจ
เพราะว่าเขายังมีน้องน้องกองทัพอะครับ
น้องลูกสาวลูกชายลูกชายลูกชาย
ตอนนี้ผมทางครอบครัวมองมองว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมมากกว่า
เพราะว่า มันปัจจัยต่างที่เหตุฆ่าตัวตาย
หรือว่า อุบัติเหตุเนี่ยตัดออกไปเลย

แฟลต์ทหารตรงนี้เนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยใช่ไหม

คือผู้ตายเนี่ยเขาก็จะอยู่กับสามีแล้วก็มีลูกเล็กนะครับ สองขวบ

ในห้องพักในแฟลต์ในอาคารที่อยู่กันเนี่ยที่น้องชายบอกเนี่ย
ในห้องนี้มันจะแบ่งเป็นสองห้องแยก ใช่
น้องชายอยู่ห้องนึงแล้วก็พี่สาวก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูก
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยคือคืนวันลอยกระทง
พฤศจิกายน วันจันทร์ที่ผ่านมา
วันนั้นเขาก็มีการนั่งดื่มสังสรรค์กันที่แฟลต์ทหารนี่แหละ
จะมีวงของสามีวงหนึ่งอันนี้ผู้ตาย
ผู้ตายจะอยู่กับบรรดาวงของเมียทหาร
ดื่มกันอยู่ ตัวของผู้ตายก็บอกกับสามีว่าให้กลับห้องก่อน
เพราะต้องไปดูลูกเดี๋ยวตัวเธอเนี่ยจะนั่งดื่มต่อ
ซึ่งสามีก็บอกว่าเขาก็กลับห้องพาลูกขึ้นนอนนะ
แต่หายไปเลย หายไปเลย อืม
ในคืนนี้น้องชายบอกผมก็ยังทักไลน์มาแห่พี่อยู่เลยบอกขอยืมเงินหน่อย
ใช่พี่ก็ยังตอบอยู่เลยส่งสติ๊กเกอร์ตอบกลับไป
เอาภาพไลน์มา นี่ตรงนี้นะฮะ
จากนั้นอีกวันนึงเนี่ยก็ ทักไปแต่ไม่มีการตอบกลับ

แล้วก็มารู้ข่าวว่าตัวของผู้ตายเนี่ยหายไป
คุณแอนใช่ไหมอ่าชื่อเล่นนะฮะอ่า
ชื่อจริงชื่อ คุณประกายแก้ว คุณประกายแก้ว
ทีนี้พอเขาเขาหากันไม่เจอเนี่ย
เขาไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าในคืนนั้นเนี่ย มันจะมีภาพที่คุณประกายแก้วเนี่ย

ไม่ใช่ตึกของเธอ น้องชายบอกตึกนี้เคยอยู่ อืม
แต่แต่มันไม่ได้อยู่ซีกห้องอะไรแถวนี้ด้วย
ใช่ ตอนนี้ไปอยู่อยู่อีกตึกหนึ่งแล้ว
คือไม่ใช่ตึกที่อยู่และไม่ใช่ตึกที่เปิดร้านชำด้วย
สามีก็เลยโพสต์โพสต์ตามหา
เอาโพสต์มาโพสต์ที่สามีโพสต์เอาไว้
เพื่อประกาศตามหาเผื่อใครพบเห็น

พอดีแฟนผมหายไปตั้งแต่เมื่อคืนวันลอยกระทง
ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแจ้งความแล้ว
โทรศัพท์โทรติดแต่ไม่มีใครรับ
ใครที่พอจะเห็น ฝากแจ้งด้วยนะครับ

แล้วก็เขียนว่าขอบคุณครับพร้อมกับลงรูปภาพแฟน
แล้วเขาไปได้เบาะแสจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
มันไปสิ้นสุดแถวสมุทรปราการใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อประมาณสองวันก่อนก็คือ ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดถ้าสองวันก่อนอะ

จนกระทั่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาใช่ไหม

มีคนในอาคารที่เขาเจอศพเขาได้กลิ่นเหม็น
เขาก็ไล่ตามหากันว่าเอ๊ะมันกลิ่นอะไร
แล้วเขาก็ขึ้นไปดูที่ปล่องทิ้งขยะ
พอมองลงมาจากด้านบนเนี่ยเจอร่างคนอยู่
จำได้ว่าเฮ้ยคือคุณประกายแก้ว

มันหย่อนตัวลงไปมันแล้วศพมันดูแบบสภาพแบบขึ้นอืดแล้ว
ไปผูกไปอะไรขึ้นมาเดี๋ยวมันสภาพศพเสียหาย
ก็เลยต้องใช้วิธีเจาะปล่อง ตรงข้างกำแพง
พอนำออกมาเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าคือคุณประกายแก้วที่อยู่ในชุดวันนั้นเลย
วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงสีดำ

แต่ในกระเป๋าไม่มีโทรศัพท์มือถือในตัวไม่มีโทรศัพท์มือถือ

นั่นแหละก็เลยคือคำถามว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
อันนี้คือปล่องที่แบบเขาจะหย่อนขยะลงมาจากชั้นดาดฟ้าของอาคาร

เพิ่มเติมอีกนะคะเขาก็เล่าไปเหมือนที่พี่อุ๋ยเล่าเมื่อกี้
ก็คือเหมือนตอนที่เขาให้การไว้ตอนแรกอะค่ะครับ
เมื่อเช้ามืดนะคะเช้ามืดของวันที่หนึ่งธันวาคมตีสามสิบสี่นาทีเนี่ย อืม
สามีของคุณประกายแก้วโพสต์รูปสมัยแต่งงานกัน

กว่าจะมีกันและกันมันยากนะ

แล้วพ่อจะอยู่กับใคร
ตอนนี้ตำรวจก็เรียกเพื่อนสามีผู้ตายและเพื่อนผู้ตายมาสอบปากคำ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะก็คนในวงเล่า

ซึ่งตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้ามา

มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม อืม

หรือจะเรื่องอะไรเหรอพลัดตกลงไป
มันจะมีเหตุอะไรให้ไปดูปล่องขยะ
แต่มือถือไปอยู่ที่สมุทรปราการได้ยังไง อืม นี่ไง หรือไปจังหวะไปเจอใครแล้วมีการชิงทรัพย์อะไรกันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วโดนผลักลงไปหรือเปล่าหรือยังไง

คงคงไม่สะพายกระเป๋าลงไปด้วยไหมคะ

แล้วมันมีทรัพย์สินเงินทองอะไรที่หายไปด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวรอการคลี่คลายคดีต่อไปนะฮะ